ติดเชื้อรายวันที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะตัวเลขออกมาแล้ว
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็ทะลุไปเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสอง รายละนะ
ผู้ติดเชื้อในประเทศจะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า รายนะคะ
ส่วนผู้ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าราย
จะมีผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายนะ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยรวมติดเชื้อสะสมไปถึง สองล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า รายแล้วค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะนะคะก็จะมี ยี่สิบสาม ศพนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยโอ้โห สองหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วนะ
มาดูกลุ่มผู้ป่วยนะคะที่เนี่ยแหละค่ะ
เป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วรักษาอยู่

ใช่เป็นหลักแสนนะแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสามราย
ทีนี้ก็แบ่งแยกออกมาเป็นอาการหนัก
รายนะคะแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจในหนึ่งร้อยสิบสามราย
คิดดูสิคือคนป่วยยังรักษาอยู่
แต่หายกลับบ้านได้เท่าไหร่เองอะคะหายกลับบ้าน แปดพันเก้าร้อย อะ

ทีนี้ทีมงานของเราก็เลยทำเป็นกราฟ
ให้คุณผู้ชมเห็นค่ะกราฟเส้นแบบนี้เลยคุณผู้ชม

เส้นสีเหลืองเนี่ยคือผู้ติดเชื้อ
เราพล็อตกันมาตั้งแต่หนึ่งกุมภาค่ะเห็นไหมคะ
ลักษณะกราฟค่อยขึ้นเรื่อยเลย
จากตอนนั้นต้นเดือนยัง เจ็ดแปดพัน อยู่
แล้วพอมาวันเสาร์ที่แล้วก็เริ่มไปแตะหลักหมื่น

คือหมื่นกว่าหมื่นกว่าจนมาถึงวันนี้
ส่วนเส้นสีแดงเนี่ยก็เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ยังทรงอยู่ประมาณสิบยี่สิบอยู่แบบนี้นะคะ
แล้วก็วันนี้ผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม รายค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แต่ว่าเราจะไปจับตาวาระการประชุมของสบคชุดใหญ่กันหน่อยค่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องของสิทธิในการรักษา
เดี๋ยวจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังเพราะเห็นหลายคนก็ค่อนข้างจะงงว่า
เขาจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสิทธิการรักษา
ไม่ให้โรคโควิดเป็นการรักษาแบบฉุกเฉินแล้วหรือเปล่า
ทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยแบบนี้ว่าท่านนายกยังคงเป็นห่วงประชาชน
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนะ
แล้วก็ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่วันนี้ค่ะ

เพื่อเตรียมมาตรการรองรับเทศกาลวาเลนไทย
วันมาคบูชาในสัปดาห์หน้าด้วย

ชุมชนแล้วก็ครอบครัวอย่างเคร่งครัดค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

จะมีการเตรียมเปลี่ยนแนวทางการรักษาโควิด สิบเก้า

และจะให้ใช้แนวทางการรักษาตามสิทธิของประชาชน
อย่างเช่นถ้าคุณมีสิทธิ์บัตรทอง
ก็จะต้องไปรักษาตามสิทธิ์บัตรทอง สิทธิประกันสังคมประกันสุขภาพต่างๆก็ต้องไปรักษาตามสิทธินั้นแต่คุณอนุทินยังย้ำนะคะว่าแม้จะมีการออกจากยูเซปแล้วก็ตามแต่มันจะไม่กระทบต่อการรักษาของประชาชนที่ยังมี
ในการรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนเดิม
ก็คือยังคงรักษาฟรีนั่นแหละ
ก็คาดว่าเดี๋ยวอาจจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปค่ะ
แต่ทีนี้พูดถึงเรื่องของการปรับราคา

อัตราคือ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท
แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับยี่ห้อชุดตรวจที่ใช้ด้วยนะคะ
รวมถึงจะมีการปรับค่าใช้จ่าย

ยืนยันด้วยนะว่าจะไม่มีผลกระทบกับประชาชน
ยกเว้นการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชน
อันนี้แน่นอนว่าจะต้องจ่ายเอง

ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่วันนี้มันพุ่งไป หมื่นห้าพัน กว่าเนี่ย
คุณอนุทินบอกว่าพูดไม่ได้ว่าพีคที่สุดนะ
เพราะว่ามันเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของพวกเรานี่แหละ
แล้วก็มันไม่ได้มีการล็อกดาวน์ อืมอืม
ก็เนี่ยค่ะมันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่า
ตัวเลขมันก็อาจจะขึ้นเพิ่มสูงขึ้นได้
ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเรานะคะ
ทางด้านของหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรคนะคะ
ภาควิชารุยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

ก็คือคุณหมอโพสต์ค่อนข้างยาวอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
คุณหมอเนี่ยระบุแบบนี้นะคะว่ากรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีแล้วก็ปทุมธานีเนี่ย
รวมกัน สี่ จังหวัดมียอดคิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ
มีการส่งสัญญาณมาจากหลายโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพและหัวเมืองใหญ่
ว่ามีผู้ป่วยโควิดที่รับไว้ในโรงพยาบาลเนี่ยคือมันเพิ่มมากขึ้น
ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจนศักยภาพขั้นต้นในการรองรับเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้ว
คุณหมอนิติพัฒน์ยังบอกต่อด้วยว่าเมื่อวานนี้มีการไปตรวจเยี่ยมผู้ป่วยโควิดนะคะ
พบว่าคนป่วยทุกรายเนี่ยได้วัคซีนขั้นพื้นฐานแล้วพื้นฐานในสองเข็มแน่ๆ
ตอนนี้หลายคนรอเข็มกระตุ้นแต่ก็ดันมาติดเชื้อซะก่อน
ซึ่งบางคนก็จะมีอาการปอดอักเสบเล็กน้อย แต่พอรักษาหายแล้วก็จะอาจจะพบพบผลพวงจากการติดเชื้อนะคะ
ซึ่งหลายคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องคือไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม
บางรายก็จะมีอาการปอดอักเสบขั้นรุนแรงจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจถ้าเป็นไปได้
หมอนิธิพัฒน์ท่านบอกนะคะว่าขอเป็นสิ่งเล็กนะ
ที่ส่งผ่านข้อมูลสะท้อนไปถึงการตัดสินใจของสบคในวันนี้
เพื่อกำหนดชะตากรรมของประเทศต่อไปค่ะ